คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรานำเสนอเรื่องราวของแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอล
และประสงค์จะเดินทางกลับไทยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็ทยอยเดินทางกลับกันมา
ในแต่ละวันก็จะมีคนในครอบครัวไปรอรับนะคะคราวนี้เนี่ยเป็นลูกค่ะพี่อุ๋ย
ไปรอรับคุณพ่อโอ้โหไม่ได้เจอกันเป็นปีคุณพ่อกลับมาอย่างปลอดภัยก็โผล่เข้ากอดกันน้ำตาไหลนะคะ
พี่ดีใจไหมครับได้เจอลูกแล้ววันนี้ ดีใจครับ ดีใจมากครับ
ค่ะลูกสองคนค่ะพี่อุ๋ย นี่ลูกสาวสิบขวบตะโกนเสียงดังก่อนใครเลยพ่อ
แล้วก็พาน้องชายเก้าขวบวิ่งไปกอดคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็คือนายนพโรธวิมลธรรมวิทย์
หรือคุณปุ้ยอายุสามสิบเจ็ดค่ะแรงงานไทย
ที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอลนะคะไม่ได้เจอหน้าลูกเป็นปี
ดีใจมากที่กลับมาได้อย่างปลอดภัย
ตัวคุณนพรสบอกว่าเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ไปทำงานได้ที่นั่นเนี่ยนะคะก็มีเพื่อนแรงงานไทย
ทำงานด้วยกันสักประมาณสิบสี่คน
ช่วงวันเกิดเหตุนะคะทำงานกันอยู่ได้ยินเสียงดัง
คล้ายเสียงระเบิดสลับกับเสียงปืน
ก็มั่นใจว่าปะทะกันแน่
รีบไปหลบอยู่ในโดมเป็นบังเกอร์ของที่ทำงานนะคะ
สภาพตอนนั้นคืออึดอัดมาก
หายใจไม่ค่อยสะดวกซ่อนตัวกันห้าหกชั่วโมงอะค่ะ
ระหว่างซ่อนตัวกองกำลังกลุ่มฮามาส
พยายามจะเปิดประตูบังเกอร์เข้ามา
โอ้โห ยิ่งกว่าในภาพยนตร์ค่ะ
คุณนพโรบอกว่าช่วยกันยันช่วยกันยันดันประตูเอาไว้ ครับ
เพราะถ้ากองกำลังฮามาสเข้ามาได้
ไม่รอดไม่น่าจะมามีชีวิตยืนอยู่ตรงนี้ได้
คือภาพในหัวตอนนั้นคิดถึงแต่หน้าลูกและครอบครัวที่เมืองไทย
สุดท้ายกองกำลังจากกลุ่มฮามาสถอนกำลังออกไป
ก็เลยตัดสินใจออกมาจากบังเกอร์แล้วโชคดีมากค่ะ
ทางทหารอิสราเอลมาช่วยเหลือติดต่อครอบครัว
แล้วก็เนี่ยประสานจนเดินทางกลับเมืองไทยได้
เราดึงกันช่วยกันอยู่ในในโดมมาสิบคนนะครับ ครับ สิบคน ตอนนั้น ถ้าเขาถ้าเขาเข้ามาได้ล่ะ เข้ามาได้ก็คือพวกผมสิบคนก็คือไม่เหลือสักคนนะครับ ใช่ครับ คิดว่าไม่รอดอะครับ อืมตอนนั้นคิดถึงลูกเลยไหม นึกถึงหน้าลูกถึงหน้าเมียเลยไหม ตอนนี้มาเห็นหน้าลูกครั้งแรกเป็นไงบ้างที่ลูกเข้าไปกอด ก็คิดครับ

ตลอดระยะเวลานี้ครอบครัวเป็นห่วงยังไงบ้างพี่?

เราก็ติดต่อกันตั้งแต่ในโดมนะครับ
ผมโทรหาเขาตั้งแต่ในโดมบอกว่าไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า
ส่วนภรรยาของคุณนพโรธนะคะ
นางถิติการอายุสามสิบหกปีค่ะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องดูข่าวทุกวัน
ไหนไลฟ์อยู่ไปดูทุกเพจคือดูทุกช่องทาง
เพื่อติดตามความคืบหน้าว่าสถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ทีนี้ค่ะสามีส่งข้อความมาว่าปลอดภัยแล้ว
แต่อยู่อย่างลำบากมากจริง
ส่วนลูกชายและลูกสาวก็วีดีโอคอลหาคุณพ่อตลอดเลย
ขอให้พ่อกลับเมืองไทย ดีใจค่ะดีใจจะร้องไห้เมื่อ
ลูกก็แบบไปอ้วกเลยแบบดีใจมาก แสดงว่าที่ผ่านมาเขาบ่นคิดถึงพ่อมากไหมพี่ บ่นทุกวันค่ะอยากให้พ่อกลับมาไม่อยากให้พ่อไป ค่ะ ทุกวันค่ะตั้งแต่เกิดเหตุก็คือไม่ไปไหนเลย แสดงว่าติดตามข่าวทุกวันเลย
ติดตามข่าวดูช่องไหนไลฟ์สดดูทุกช่อง
ดูเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ในประเทศเป็นยังไงบ้าง
ตัวเขาปลอดภัยเราก็อุ่นใจ

กระทรวงการต่างประเทศรายงานสถานะคนไทย
ที่ได้รับผลกระทบในอิสราเอลข้อมูลล่าสุดของวันนี้
เสียชีวิต ยี่สิบเก้า ราย หมายความว่าเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
บาดเจ็บ สิบหก ถูกจับเป็นตัวประกัน สิบเจ็ด
ผู้บาดเจ็บกับผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยยังเป็นตัวเลขเดิมอยู่ค่ะ
แรงงานไทยมีความประสงค์จะขอเดินทางกลับประเทศไทย เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน
ขออยู่ต่อ เก้าสิบเก้า คนนะคะ จนถึงวันนี้มีคนไทยเดินทางกลับมาแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบหก คน
แต่อันนี้ไม่ได้นับรวมคนไทยที่ซื้อตัวเครื่องบินกลับมาเองนะคะ
อันนี้คือที่ทางรัฐบาลไทยให้การช่วยเหลือ
เห็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐาบอกว่า พยายามจะช่วยคนไทยให้กลับมาเมืองไทยให้ได้ทั้งหมดเนี่ย
ภายในสิ้นเดือนนี้ วันหนึ่งสัก สองร้อยถึงสี่ร้อย คนจะแบบรับกลับมาให้ได้นะคะ อืมครับ
เท่าที่ลงทะเบียนไว้ณขณะนี้นะ ค่ะ
เดี๋ยวสถานการณ์ต่างตามให้เพิ่มเติมนะครับ